นายสุกิตภูลศรีเกษมทนายความชื่อดัง
ซึ่งเป็นคู่กรณีคู่ขัดแย้ง

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
จะไปแจ้งความกรณีที่นายอัจฉริยะนั้น

แต่ว่านายสุกิตกลับถูกตำรวจมาจับกลุ่ม

โดยถูกจับกลุ่มในข้อหาบุกรุกป่าสงวน

ตรงนี้ครับห้องบันทึกอยู่ตรงนี้ ก็ก็เชิญดิฮะ ไม่ให้จับนะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าดิ้นดิอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น

แจมือมา เฮ้ย เฮ้ยหายใจไม่ออก หายใจไม่ออก ผมไม่สบาย ไปเร็ว เฉยเฉย อยู่เฉยๆดิ เอาเอาเอาเอาเอาลุก เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน อย่าดิ้นอย่าดิ้น เจ้าที่

นี่เป็นนาทีที่ตำรวจเข้าล็อกตัวนายสุกิจภูลศรีเกษม
ทนายความชื่อดังขณะพาร่างทรง สี่จี
เขาแจ้งความเอาผิดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่สนพหลโยธิน
นายสุกิตถูกจับกดลงกับพื้น
พร้อมใส่กุญแจมือหลังเข้าแสดงท่าทางขัดขืนเจ้าหน้าที่
โดยอ้างก่อนถูกจับว่าจะใช้สิทธิ์ในการให้สัมภาษณ์
จนเป็นเหตุให้ตำรวจต้องเข้าล็อกตัวทันที
เขาบอกว่าผมเขาหาว่าผมบุกรุกป่าไม่เป็นไรฮะ
ป่ามี ซากสัตว์ป่าไว้ในครอบ ครอง เด็กๆเด็กๆผมฟ้องผม
ฟ้องตำรวจมีมูลหมดแล้วไม่เป็นไรฮะ
เอาไปลงประจำวันไม่ต้องห่วงผมแจ้งแจ้งไปเลยดำเนินการไป ไม่ไม่ไม่หนีไม่ไหน

เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้แสดงหมายจับของศาลจังหวัดแม่สอด

หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน

และครอบครองซากสัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ด้วยนายสุกิตภูลศรีเกษมนะฮะ

ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
ร่วมกันยึดถือครอบครอง

ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา

อ่าไม่เป็นไรรู้แล้ว ให้จบอะให้จบอะให้จบก่อน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจฮะ
หลังการจับกลุ่มนายสุกิจถูกพาตัวไปห้องสอบสวน

พร้อมลงบันทึกการจับกลุ่มนานกว่า ห้า ชั่วโมง

ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ด้านนายสุกิจก็แจ้งความกลับตำรวจชุดจับกุมทันทีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
อาศัยช่วงชุนละมุนหลบฉากออกไปก่อน
ข้าตกใจอยู่ๆคนที่พามาแจ้งความกลับถูกจับกุมดำเนินคดี
แต่สามชั่วโมงต่อมานางสาวแสงสุริยเทพ
ก็เดินทางกลับมาพร้อมกับทนายความอีกคน
เพื่อเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีนายอัจฉริยะ
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
หลังเข้าแจ้งความกับตำรวจที่กองปราบปราม
ว่าเธอหลอกลวงประชาชน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน